ศพกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยนะตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกห้านาย
แต่ว่า ทุกจำนวนที่ลดลงไปของผู้สูญหายหมายความว่าไปเจอผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะ

คุณผู้ชมครับเมื่อเช้าวานนี้นะครับไปพบศพถูกน้ำทะเลซัดไปเกยตื้นอยู่ที่
ชายหาดบนเกาะเสม็ดนะครับ ตะบนปากน้ำชุมพรอำเภอเมือง ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากศาลกรมหลวงชุมพรประมาณสามกิโลเมตรนี่ครับคุณผู้ชมครับ โดยสวม
โดยศพเนี่ยสวมชุดหมีนะฮะสีกรมท่าของทหารเรือแล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าสภาพศพนะครับใส่นาฬิกาที่ข้อมือซ้ายซึ่งคล้ายกับภาพถ่าย
ภาพถ่ายของพลทหารชะลัดอ้อยทองหนึ่งในผู้สูญหายนะครับ
ที่เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ใส่นาฬิกาข้อมือซ้ายเหมือนกันคุณผู้ชมภาพนี้
ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับมูลนิธิรักศิลธรรมปากน้ำชุมพรรับแจ้งจากชาวประมงว่า
ซึ่งร่างนะครับลอยอยู่กลางทะเลสวมกางเกงลายพรางทหารเสื้อยืดสีน้ำเงิน
มีรอยสักเต็มตัวนะครับแล้วก็เห็นชัดที่สุดก็คือบริเวณแผ่นหลังครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพันจ่าเอก
คุณากรจริยศหรือว่าหมอแชมป์ แพทย์ประจำเรือ
เพราะว่าหมอแชมป์นั้นมีรอยสักที่แผ่นหลังเหมือนกัน
โดยทั้งสองศพนะครับส่งไปพิสูจน์ตัวบุคคลที่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขันพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล
ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งเปิดเผยว่า
การค้นหาเมื่อวานนี้เจอเพิ่มทั้งหมดสี่ศพด้วยกัน
โดยสามารถยืนยันชื่อได้สองนายก็คือพลทหารชะลัดอ้อยทองสวมชุดหมี
แล้วก็ใส่นาฬิกาที่ข้อมือซ้าย ส่วนอีกศพคือ ค่ะ
พันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์ซึ่งมีหลักฐานระบุตัวตน
และรอยสักและฟันชัดเจน ค่ะ ล่าสุดครับ แม้ว่าสิ่งที่สังเกตด้วยสายตา
จะสามารถประเมินได้ แต่ล่าสุดนิติเวชยืนยันผลตรวจ ดี เอ็น เอ ฟันและรอยสักแล้ว
ว่าเป็นพันจ่าเอกคุณากรหรือหมอแชมป์จริงครับ
ส่วนอีกสองศพที่เหลือนะครับแม้ว่าจะมีหลักฐานบ่งชี้
ว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยแต่ต้องรอผลการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนยอดผู้สูญหายนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ยอดกำลังพลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นายรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย
เสียชีวิตรวม ยี่สิบสี่ นาย สามารถระบุชื่อได้แล้ว ยี่สิบสอง นาย
และรอพิสูจน์ตัวตนตัวบุคคลอีกสองนาย
คงเหลือผู้สูญหายอีกห้านายครับ

และนี่เป็นชุดภาพคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเคยดูหรือยังเคยเห็นหรือยัง

นี่คือภาพนะครับเรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง
แล้วอยู่ใต้ทะเลลึกก้นทะเลลึก ค่ะ

ทัพเรือนำภาพนำรูปนี้มาเปิดเผยเป็นครั้งแรกครับ
โดยใครที่สงสัยว่ามีไหม

คุณผู้ชมครับทีมค้นหาร่างผู้สูญหายดำลงไป
ระดับความลึกมากกว่าสี่สิบเมตร
ค้นหาทุกซอกทุกมุม
เพื่อค้นหาผู้สูญหายที่อาจจะติดอยู่ในตัวเรือ
แต่การตรวจหาไม่พบครับ

ไม่พบผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่สำรวจใต้ทะเล
จุดที่เรืออับปางแต่อย่างใดครับ

ก็มีการนำร่างกำลังพลทั้งสิบนายที่เสียชีวิต

หลังจากนั้นค่ะก็ใช้เครื่องบินทหารนะคะ
เพื่อที่จะนำร่างกลับไปที่อำเภอสัตหีบค่ะให้ญาตินำไปประกอบพิธี
ตามศาสนานี่ค่ะทั้งกองทัพเรือและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะคะได้ลำเลียงร่างกำลังพลสิบนายที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
นายนี้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเสร็จสิ้นแล้ว
ออกจากมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถาน
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
พอรถของมูลนิธิออกไปเนี่ย
ก็ไปขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศแบบ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ
ที่กองบินห้าอ่าวมะนาวเพื่อไปยังสนามบินอุตภเปา
จะประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
และทันทีที่ร่างของกำลังพลทั้งสิบนาย
มาถึงที่สนามบินอุตภัวเนี่ยค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ
นำคณะนายทหารระดับสูงข้าราชการแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
ร่วมอยู่ในพิธีรับร่างด้วย
กองทัพเรือร่วมพิธีรับร่าง
จากนั้นค่ะกำลังพลสองร้อยนาย
จากหน่วยบัญชาต่อสู้อากาศและรักษาฝั่ง
ยืนส่งร่างกำลังพลที่ขบวนทหารกองเกียรติยศนะคะ
เคลื่อนร่างสิบกำลังพลผ่านหน้าหน่วยบัญชาการถนนสุขุมวิท
ระหว่างที่ขบวนออกมาจากสนามบินอุตภัวร์
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ
ทีนี้เมื่อมาถึงชาปนสถานที่กองทัพเรือสัตหีบชลบุรี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่สิบกำลังพล โดยมีพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุข
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นผู้แทนในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ
หลังจากนั้นนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
ก็เป็นประธานอันเชิญและเป็นผู้แทนประกอบพิธีวางพวงมาลาหลวง
พระราชทานหน้าหีบศพเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เป็น เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ
ให้กับกำลังพลทั้งสิบนายรวมถึงวงตระกูลนะคะ
ก่อนจะประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก
หลังจากที่สวดพระอภิษฐรรมศพแล้วเนี่ย
ทางพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ก็ให้กำลังใจญาติผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้มอบเงินช่วยเหลือของกองทัพเรือเนี่ยให้กับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนภรรยาของจ่าชูครับหรือว่าจ่าเอกชูชัยเชิดชิด
หนึ่งในกำลังพลผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนสามีจะออกไปขึ้นเรือ
สามีเธอเปิดดูพยากรอากาศแล้วก็บอกว่า
ทำไมคลื่นมันแรงจังจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ตอนนั้นครับภรรยาของจ่าชูบอกว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ
จนกระทั่งเกิดเหตุขึ้น
ภรรยาจ่าชูอยากจะฟังคำชี้แจงจากผู้เกี่ยวข้องว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
แกแค่เปิดโทรศัพท์ให้ดูนะคะ ว่าที่จะไปมันคลื่นแรง แล้วทำไมคลื่นมันแรงจังจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยแกก็พูดแค่นี้แหละค่ะเขาก็ทำหน้าที่เขาดีที่สุดเลยนะคะ เขาก็ทำเต็มที่แล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะดูแลลูกให้ดีเอง นี่แหละค่ะภรรยาของจ่าเอกชูชัยนะคะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยยี่สิบเก้าธันวาคม
ก็จะมีการเคลื่อนร่างกำลังพลห้านาย
กลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ตามความประสงค์ของญาติต่อไปด้วยนะคะ
ครับ นับตั้งแต่เกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เราจะได้ยินเรื่องราวของหมอแชมป์หรือว่าตอนหมอ
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมที่เป็น พลเรือที่จริงรอดแล้วนะ

แล้วขอเสื้อชูชีพ ขอไปได้ไหมพี่จะเอาไปช่วยคนอื่น บอก
แล้วก็หายไป พอมีการยืนยันว่าตอนหมอหรือว่าหมอแชมป์
หรือชื่อจริงคือพันธาเอกคุณากรจริยศท่านเสียชีวิตแล้ว

นักข่าวของเราไปที่บ้านของหมอแชมป์ครับคุณผู้ชมฮะ
ไปเจอว่าบรรยากาศนี่เงียบเหงาเลยครับ
นี่มีชื่อของท่านติดอยู่ด้วย เจอแค่แมวครับ ฮะ
แมวสามตัวของหมอแชมป์แล้วก็มีเพื่อนบ้านก็คือพี่นก
พี่นกมาคุยกับแมวของหมอแชมป์แล้วก็บอกแบบนี้ครับ
มาลูกมาไม่ต้องรอแล้วนะลูกนะ
พ่อไม่มาแล้วนะลูกนะพ่อไปสบายแล้ว แมวเลี้ยง โอ้โห
เมื่อสักครู่คือพี่นกนะครับเพื่อนบ้านของหมอแชมป์

พี่ก็เฝ้าแต่ภาวนาขอพรให้หมอแชมป์กลับมาอย่างปลอดภัย

มาทราบข่าวว่าเจอร่างหมอแชมป์
พี่เสียใจพี่เนี่ยรักหมอแชมป์เหมือนเป็นลูกเป็นหลานอะ
ก่อนที่หมอแชมป์จะไปขึ้นเรือครับคุณผู้ชมฮะ

เล่าให้ฟังว่าหมอแชมป์มาแวะกินข้าวที่บ้านเขา

ตอนนั้นพี่นกเขาก็แปลกใจเอ๊ะทำไมรอบนี้หมอแชมป์ซื้อไปเยอะจัง
หมอแชมป์บอกบอกกับพี่นกว่าอ๋อเดี๋ยวผมต้องไปลงเรือหลายวัน
ยังบอกไม่ได้เลยว่าจะกลับวันไหน
พี่นกก็เลยคิดว่าประโยคนั้นของหมอแชมป์อาจจะเป็นลางบอกเหตุครับ
ปกติแล้วหมอแชมป์จะอยู่บ้านที่นี่คนเดียวนะแล้วก็เลี้ยงแมวไว้สามตัว
หลังเกิดเหตุพี่นกก็สังเกตว่าเออแมวสามตัวมันมีอาการซึม
เหมือนเฝ้ารอเจ้าของก็คือหมอแชมป์ให้กลับบ้าน
พี่นกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านสิ่งที่ทำได้ก็แค่หาอาหารไปให้แมวทั้งสามตัวกิน
ครับระหว่างที่รอญาติของหมอแชมป์มารับไปเลี้ยงดูต่อครับ
นี่คุณผู้ชมฮะโพสต์ภาพคู่กับหมอแชมป์

ติดแฮชแท็กว่าคุณากรจริยศ
แล้วก็ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะพี่แชมป์
ภูมิใจกับสิ่งที่ทำไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน
เชื่อว่าทำดีที่สุดแล้วเชื่อว่าเก่งที่สุดแล้ว
รู้ว่าสู้รู้ว่าอดทนจนนาทีสุดท้าย
แต่ผลก็ออกมาแล้วว่าปฏิหารไม่มีจริง
ไม่ต้องห่วงแม่กับพ่อนะไม่ต้องห่วงแมวนะ
ไม่ต้องห่วงอะไรเลยคอยมองลงมาแค่นั้นพอ
มองดูว่าทุกคนเขารักและเป็นห่วงมากแค่ไหน

เรื่องราวเยอะมากจริงทุกอย่างจะอยู่ในความทรงจำ
หลับให้สบายนะคะ หนูอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง
ติดแฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัย
แล้วก็แฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ครับหลังจากนี้ก็จะมี

ที่เกี่ยวกับสิ่งที่ได้เคยทำมานะ
ของผู้ที่ล่วงลับไปนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะ
คุณผู้ชมแสดงความเห็นบอกว่าก่อนปีใหม่นี้
อยากให้เจอผู้สูญหายให้ครบทุกคน
ใช่แต่ว่าคือทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองเขาก็บอกว่า

ก็ยังคงค้นหากำลังพลที่ตอนนี้ค่ะ
เหลืออีกห้านายรอติดตามข่าวกันต่อนะคะ